ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะพูดถึงเรื่องของกฎหมายนะคะ
ตอนนี้กฎหมายในประเทศไทยมีการออกมาแล้วก็มีผลบังคับใช้ไปประมาณ สองพัน กว่าฉบับ
คือต้องบอกว่ามันเยอะไปไหมคะ
เยอะมากและรายละเอียดในข้างในนั้นก็เป็นคำที่มันค่อนข้างยากฟังยากเข้าใจยากเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ออกมาเปิดใจนะคะบอกว่าแม้จะมีเยอะขนาดนี้แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย

คืออันนี้ตกลงเป็นที่กฎหมายหรือเป็นที่คนกันแน่
นั่นน่ะสิเดี๋ยวคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยเรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณมิ้นครับ

วันนี้หยิบเรื่องนี้มาคุยกันหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและคนไทยจะต้องรู้
เออผมเห็นหัวข่าว เรื่องของอาจารย์มีชัยแล้วเนี่ย สะดุดตาเลยครับ
เพราะในหัวข่าวเขาบอกว่า กฎหมาย สองพัน ฉบับไม่ทำให้สังคมสงบ
มีชัยสำนึกบาปยอมรับยิ่งมากกลับยิ่งแย่
นี่ อาจารย์มีชัยเนี่ยเรารู้นะครับว่าท่านเป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย
อาจารย์มีชัยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ มีส่วนในการเกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายผมว่ามากที่สุด
เพราะในอดีตเคยเป็นรองเลขากฤษฎีกาเคยเป็นเลขากฤษฎีกา
เคยเป็นประธาน วุฒิสภาเป็นประธานอะไรต่ออะไร
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นกรรมการกฤษฎีกา
แล้วเป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดหนึ่งด้วย
เอาเป็นว่าไม่มีใครที่เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายมากเท่าอาจารย์มีชัย
ฉะนั้นที่บอกว่าอาจารย์มีชัยสำนึกบาปเนี่ย เพราะว่าท่านเกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายมาก
ท่านบอกว่า เมื่อเดิมเนี่ยมีกฎหมายมากเนี่ยคิดว่าดีทำให้สังคมสงบเรียบร้อยสร้างระบบระเบียบให้สังคม
ประเทศไทยจึงควรจะมีจึงมีกฎหมายมามากกว่า สองพัน ฉบับ
แต่ถามว่ามันสงบมันสันติมันเรียบร้อยไหมคำตอบคือไม่
ยิ่งนับวัน ยิ่งแย่ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยน้อยลงที่อันตราย
คือสร้างอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่ และอาจารย์มีชัยก็บอกนี่
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำกฎหมายออกมามากมายมหาศาล
แต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด การออกกฎหมายมากไม่ใช่ของดี
แล้วประโยคที่ควรจะขีดเส้นใต้ไว้คืออาจารย์มีชัยบอกอย่างนี้ครับ
วันหนึ่งผมก็สำนึกบาป
กฎหมายที่ออก ตกในมือคนที่ใช้ระบบพักพวกตามวัฒนธรรมแบบไทย
ไม่บังคับใช้อย่างที่ควรจะเป็น
ปราศของกรีกท่านหนึ่งเคยกล่าวว่ากฎหมายก็เสมือนใยแมงมุม
คอยขยุ่มแมงมุมตัวน้อยไม่ปล่อยหนี
แต่แมงมุมตัวใหญ่ผ่านไปได้ทุกที

เรื่องของการออกกฎหมายมาก
แล้วนอกจากแมงมุมตัวใหญ่จะผ่านได้ทุกทีแล้ว
ยิ่งออกกฎหมายมาก
เพิ่มโทษมากโทษสูงขึ้นมาก
ประชาชนก็เดือดร้อน
แล้วมันก็เป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย
หาเงินใส่กระเป๋าได้มากตามไปด้วย

กฎหมายเรื่องการจราจรเนี่ย
เราพยายามจะเพิ่มโทษให้มันมากขึ้น
ให้มันสูงขึ้นเพราะคิดว่าโทษน้อยเนี่ย
คนไม่เคารพยำเกรงกฎหมาย
เอาแต่ก่อนเนี่ยปรับร้อยสองร้อย
เดี๋ยวนี้พอปรับเต็มแม็กซ์

คนที่ถูกจับก็ติดสินบนเจ้าหน้าที่มากขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็เรียกเอาเงินมากขึ้น
เพราะบอกว่าถ้าไปจ่ายที่โรงพักพันหนึ่งนะ
อ้าวถ้าฝากไปจ่ายตรงนี้ร้อยสองร้อยหรือสามร้อย
ฉะนั้น ถ้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายยังเป็นอย่างนี้เนี่ย
เพิ่มโทษให้สูงขึ้นก็ยิ่งเพิ่มช่องทางให้มีการเรียกรับใต้โต๊ะ

ดูอย่างกฎหมายเรื่องเมาแล้วขับสิครับ
แต่ก่อนเนี่ยบอกโอ๊ยโทษมันน้อยไป

ฉะนั้นต้องเพิ่มโทษให้สูงขึ้นปรับให้เต็มที่
แล้วก็มีทั้งปรับทั้งจำ

คนที่เจอด่าน พอตรวจว่า มีแอลกอฮอล์เกินกว่าที่บังคับ
เขาก็ เขาก็ยัดเงินให้ตำรวจมากขึ้นกว่าในอดีต
แล้วก็กลายเป็นว่าโทษยิ่งแรงขึ้นเท่าไหร่
คนที่ได้ประโยชน์ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ซื่อสัตว์สุจริต
คนที่เดือดร้อนก็คือคนทำผิดกฎหมาย
ลักษณะอย่างนี้ครับถึงบอกว่าเออ เรายิ่งออกกฎหมายมามากๆเยอะแยะไปหมด
อาจารย์มีชัยถึงบอกว่าทีแรกคิดว่ามันดี แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ใช่
เพราะว่ายิ่งออกกฎหมายมากยิ่งสร้างปัญหามาก
ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย กฎหมายเขามีไม่มากหรอกครับ
เขามีกฎหมายน้อยกว่าเราเยอะแต่ว่าคนเขาเคารพกฎหมาย
บางเรื่องเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายแต่คนของเขารู้ว่าไม่ควรจะทำ
ไม่มีกฎหมายห้ามแต่คนเขาไม่ทำผิด ของเรามีกฎหมายเยอะแยะไปหมด
พอนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเรื่องนี้ควรจะแก้ปัญหาโดยกฎหมาย
แต่ละกระทรวงทะบวงกลมที่เกี่ยวข้องก็เสนอกฎหมายให้ออกกฎหมาย
เอาสภาก็ เมื่อผ่านรัฐบาลเห็นชอบ คอรมอเห็นชอบ
ก็ส่งให้กฤษฎีกากฤษฎีกาก็ไปร่างเป็นกฎหมายมา
ส่งมาให้รัฐบาลรัฐบาลก็ส่งไปที่สภา สภาก็ออกกฎหมาย
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอดีตเนี่ย
ยุ่งอยู่แต่กับเรื่องออกกฎหมายเนี่ย บางฉบับเป็นกฎหมายใหม่
แต่ส่วนใหญ่เป็นกฎหมายเก่าแต่มาปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงตรงไหนครับเพิ่มโทษให้สูงขึ้น
แล้วเพิ่มโทษสูงขึ้นแล้วเนี่ย คนกลัวไหมครับทำผิดเหมือนเดิม
แต่เป็นช่องทางให้ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยตั้งสารเตี้ย
เอากับคนที่ทำความผิดมากขึ้น
ฉะนั้น การออกกฎหมายมากๆจึงมีปัญหา อย่างที่อาจารย์มีชัยว่า
พอเป็นอย่างนี้ยังไงล่ะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่อาจารย์มีชัยบอกว่า
แล้วเมื่ออาจารย์มีชัยนั่งเป็นประธาน คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
อาจารย์มีชัยจึงเสนอให้มีกฎหมายรัฐมนูลมาตราหนึ่ง

กฎหมายมาตราเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย มีสาระสำคัญอย่างนี้ครับ
พึงจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น
และยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมาย
ที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการ
หรือเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต
หรือการประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้า

เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน
และดำเนินการให้ประชาชนเข้าถึงตัวกฎหมายต่าง
ได้โดยสะดวกและสามารถเข้าใจกฎหมายได้ง่าย
เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง

ก่อนการจะออกกฎหมายทุกฉบับ
รัฐพึงจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ให้มีการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายอย่างรอบด้านและเป็นระบบ
รวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็น
และการวิเคราะห์นั้นต่อประชาชนและนำมาประกอบการพิจารณาในกระบวนการตรากฎหมายทุกขั้นตอน

เมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว
รัฐพึงจัดให้มีการประเมินผล สำฤทธิ์ของกฎหมาย ทุกรอบระยะเวลาที่กำหนด
โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องประกอบด้วย
แล้วก็วักสุดท้ายบอกว่า
รัฐพึงใช้ระบบอนุญาตและระบบคณะกรรมการในกฎหมายเฉพาะที่จำเป็น
พึงกำหนดหลักเกณฑ์การใช้ดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และระยะเวลาในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างที่บรรยัติไว้ในกฎหมายให้ชัดเจน
อันนี้เป็นเรื่องของที่ว่า
เราจะทำอะไรเราจะตั้งโรงงาน
เราจะทำอะไรเราต้องไปขออนุญาต
ระบบการขออนุญาตเนี่ย
เมื่อเป็นดุลยพินิษฐ์ของอธิบดีหรือของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
มันก็จะมีระบบใต้โต๊ะ
เพราะว่าดุลยพินิษฐ์เนี่ย
ไม่รู้อะไรมันไม่ชัดเจน
ก็เกิดการวิ่งเต้นเกิดจ่ายระบบใต้โต๊ะไม่สิ้นไม่สุด

อะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาต

การขออนุญาตให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์
ถ้าถูกหลักเกณฑ์ไม่ต้องวิ่งเต้นได้เลย
ถ้าไม่ถูกหลักเกณฑ์วิ่งเต้นใครก็ไม่ได้

ต้องวิ่งเต้นต้องใต้โต๊ะ
ค่าใบอนุญาตอะไรต่างเนี่ย
นี่คือสิ่งที่อาจารย์มีชัยบอกว่า

มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเราทั้งนั้นนะครับ

ในฐานะออกกฎหมายไว้ต่างมากมาย

เป็นช่องทางให้มีการทุจริต
ตัวเล็กติดใยแมงมุมหมดแมงมุมตัวใหญ่รอดหมด

และที่สำคัญก็คือที่ท่านบอกว่า

ระบบการขออนุญาตเนี่ย

เมื่อมีมาตราเจ็ดสิบเจ็ดอย่างนี้แล้ว

อันไหนไม่จำเป็นยกเลิก
แล้วไม่ต้องออกใหม่
มีกฎหมายกว่า สองพัน ฉบับ

และนี่คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่

จากนี้ไปจะได้พิสูจน์
กฎหมายรัฐมนูลมาตรา เจ็ดสิบ

ทำผิดจราจรแต่ก่อนเนี่ยนะ มอเตอร์ไซค์เนี่ย ค่ะ ค่ะ

เออนั่นแหละมันขึ้นอยู่กับว่า
ผู้บังคับใช้กฎหมายคนถือกฎหมายเนี่ย

ถือกฎหมายกว่า สองพัน ฉบับนะ

ย้อนกลับไปที่การปฏิรูปตำรวจอีกทีหนึ่งคราวนี้ ครับ
กลับไปกลับมานะคะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ